ผู้ชมคะกลับมาเบรกนี้ค่ะมาเช็คดวงกันสักหน่อยนะคะเมื่อเช็คดวงแล้วแล้วพอรู้ดวงนะเราก็ต้องมีว่าอะไรเอ้ยมันเสริมแล้วมันดวงดี
ลับเรื่องของการใส่เสื้อผ้าสีสันต่างก่อนจะออกจากบ้านเนี่ย
เออนะคะหมอไก่พอพาทินีค่ะมีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับสีเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดในแต่ละวันนะมาฝากด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เกี่ยวกับสีมงคลในแต่ละวันนะคะ
เช่นวันจันทร์เนี่ยใส่สีเหลืองแบบนั้นก็ยังใส่ได้อยู่แต่สีที่หมอไก่แนะนำก็คือสีประจำวันเกิดของแต่ละคนค่ะ
เหมาะในการเลือกสีของชิ้นใหญ่ๆหรือของที่ใช้ประจำอย่างเช่นรถกระเป๋าเงินโทรศัพท์มือถือเป็นต้นค่ะสีไหนเหมาะกับใครที่เกิดในเจ็ดวันบ้างมาเช็คกันค่ะ
คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะสีที่ดีที่สุดสีที่เป็นมงคลเนี่ยก็คือเป็นพวกสีเขียวข้างหลังเราเลยในไทยรัฐทีวีหน้าที่การงานของเราเนี่ยจะได้เจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป
คนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ สีที่เป็นมงคลจะออกเป็นพวกสีมืดๆหน่อย ก็คือเป็นพวกสีม่วงสีดำ อ่านะคะ เราอาจจะหาเป็นเหมือนกับว่าเป็นเสื้อนอกสีดำนะคะ หรือว่ากระเป๋าสีดำคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ สีที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือเป็นพวกสีโทนน้ำตาล earth tone สีอุ่นๆ ไปทำผมเป็นสีน้ำตาลอย่างพี่แจ๊คก็ได้ คนที่เกิดในวันพุธ

อาจจะเปลี่ยนเป็นพวกสีออกขาวก็ได้นะคะขาวเหลืองเนี่ยสามารถเสริมดวงได้เช่นกันคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะสีที่ดีมากเลยเนี่ยก็คือจะเป็นสีโทนน้ำเงินน้ำเงินฟ้านี่ถือว่าโอ้โหดีมากเราอาจจะใช้เป็นเหมือนว่ากระเป๋าสตางค์นะคะสีออกน้ำเงินสีฟ้าก็ได้กระเป๋าเอกสารก็ได้อะไรก็ได้ที่ติดตัวเรานานๆเนี่ยเราต้องเลือกสีนิดนึงค่ะ อ๋อนี่ค่ะรู้แล้วแบบนี้นะคะอะไรที่เขาว่าดีเนี่ยทำไว้ถ้ามันไม่เดือดร้อนค่ะ
ไม่เสียหายก็ทำไว้ให้มันสบายใจก็ได้ นี่ไงที่ฉันเกิดวันพฤหัสสีแดงเฮงกระเป๋าตังค์มีแต่แบงค์ร้อยเลยทีเนี้ย